ตำรวจสภเมืองสตูนได้รับแจ้งเหตุ
เด็กชายวัยสองขวบจมน้ำเสียชีวิต

เห็นชาวบ้านมุงดูศพของน้อง

สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าแม่ของน้องวัยสามสิบสองปีเนี่ย
พาลูกชายวัยสองขวบออกไปเดินเล่นบริเวณสะพานริมห้วย

ชาวบ้านบอกว่าเห็นแม่เด็กเดินกลับมาคนเดียว
แล้วก็มีชาวบ้านไปเจอศพน้องจมอยู่ในน้ำ
ได้คุยกับยายของเด็กยายเด็กเล่าว่า

กลับมาถึงบ้านในเก้าโมงเช้าถึงเพิ่งรู้ว่าหลานหายไป
และได้ยินชาวบ้านเล่าบอกว่าลูกสาวพาหลานไปเดินเล่น
พอถามลูกสาวว่าแล้วหลานไปไหนทำไมกลับมาคนเดียว

ทีนี้ย่าของเด็กก็คือแม่ของพ่อเด็กนะคะเดินทางมาดูศพหลานนี่โวยวายใส่ยายเด็กเลยค่ะ บอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าหลานฉันจะพลัดตกน้ำ ต้องเป็นลูกสะใภ้แน่ๆที่ทำให้หลาน
ฉันตาย เนี่ยคนนี้ค่ะนี่คือย่านะคะต่อว่ายายของเด็กเลยว่าฉันเคยขอแล้วใช่ไหมขอหลานไปเลี้ยงดูใช่ไหมทำไมเธอไม่ยอมให้มาลูกชายฉันน่ะก็คือพ่อของเด็กนะ มันติดยาบ้าแต่มันก็ถูกจับติดคุกไปแล้วฉันขอแล้วว่าให้เอาหลานมาให้ฉันเลี้ยงแล้วเป็นยังไง ครับ

ตำรวจบอกว่านอกจากแม่ของโทษทียายของหลานอะ

สตูนสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ย่าคิดจริงจริง

เป็นคนลงมือฆ่าลูกชายตัวเอง

พาลูกชายออกไปเดินเล่นตอนเช้าหกโมงเช้า
แล้วผลักน้องตกลงจากสะพานที่ไปเดินนะคะ
ตำรวจบอกเฮ้ยคุณทำได้ยังไงอะ

น้อยใจแม่แม่ก็คือยายของเด็ก
น้อยใจแม่ตัวเองที่รักพี่สาวมากกว่าตัวเธอ
ตำรวจบอกแล้วคุณไปลงกับลูกคุณเนี่ยนะ
ตำรวจบอกอันนี้มันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว

เห็นบอกว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางประสาท
ตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ตรงจุดที่น้องจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
ตรงนั้นเป็นลำห้วยความลึกประมาณหนึ่งเมตร
ลักษณะแบบนี้เลยค่ะอยู่ห่างจากบ้านน้องประมาณห้าร้อยเมตร
คุณจ๋าได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านคนนี้ก็บอกเหมือนกันว่า
ผมเชื่อว่าแม่เด็กเป็นคนผลักลูกตกน้ำตาย
คุณลองนึกตามพาลูกจูงมือลูกออกมาเดินเล่นแต่เช้า
แต่ขากลับบ้านเดินกลับบ้านคนเดียว
แล้วเดินกลับบ้านแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สมมุติว่าถ้ามันเป็นอุบัติเหตุลูกพลัดตกน้ำหรืออะไรก็ตาม
ทำไมไม่ไปวิ่งตะโกนหรือร้องเรียกให้คนช่วย
ทำไมกลับมาบ้านเฉยแล้วรอให้ยายมารู้ว่าหลานหาย
แล้วค่อยออกไปตามหากันเองมันผิดปกติเกินไปไหม
ไม่ฝันตรงกันเล่น แต่ว่าก็ก็ว่าวันนั้น คือว่าลูกมันเดินปลัดตกน้ำเออว่าแต่ว่า มันน่าจะปานนั้นแหละพอมาตอนมานี่ว่ามากับลูกมัน
แต่ว่าพอตอนลบมัน ลบคนเดียว
ไม่มีการว่าโดดลงไปช่วยลูกอะไรกัน
คุณก็แปลกใจนะครับแต่ก็
คุณจ๋ายังได้คุยกับยายของเด็กหรือว่าแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
คือยายยังยืนยันนะคะว่าฉันไม่เชื่อว่าลูกสาวฉันจะผลักหลานชายตกน้ำตาย
ลูกฉันมีลูกสามคนรักแล้วก็เลี้ยงดูเท่ากันหมด
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ลูกสาวฉันจะต้องฆ่าลูกตัวเอง
ฉันคิดว่าลูกสาวน่าจะเครียดมากกว่า
เพราะว่าย่าของหลานหรือว่าแม่สามีไม่ได้ช่วยกันเลี้ยงดูหลานเลย

ปล่อยให้ลูกฉันเนี่ยแบกรับภาระทุกอย่างเพราะว่าฝ่ายสามีติดคุกไปแล้วนี่

ฉันขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่จริง
คุณแม่ก็ยืนยันว่าเชื้อมันในตัวลูกของเจ้าแล้วคุณแม่ก็ยืนยันว่าเชื้อมันในตัวลูกของเจ้าแล้วคุณแม่ก็ยืนยันว่าเชื้อมันในตัวลูกของเจ้าแล้วคุณแม่ก็ยืนยันว่าเชื้อมันในตัวลูกของเจ้าแล้วคุณแม่ก็ยืนยันว่าเชื้อมันในตัวลูกของเจ้าแล้วคุณแม่ก็
สาวะแล้วพบสารเสพติดนะคะ ซึ่งแม่ก็ยืนยันว่า รักลูกเท่ากันทุก